โอลิมปิกที่บราซิลในครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีนะครับที่บรรจุกีฬากอล์ฟ
เพื่อชิงชัยและไทยก็มีความหวังต้องส่งแรงใจเชียร์นักกอล์ฟหญิงสองคนนะครับ
ทั้งโปรเมเอริยาจุธานุการแล้วก็โปรแหวนพรอนงเพชรล้ำ
ซึ่งสนามแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการปรับปรุงขนาดใหญ่

ตรงที่พยายามจะทำให้กลมกลืนกับธรรมชาติ
ซึ่งหลังจากเปิดใช้ก็เริ่มมีสัตว์สายพันธุ์ใหม่
มาอาศัยในเขตสนามกอล์ฟเพิ่มมากขึ้นครับ
สนามกอล์ฟโอลิมปิกสนามกอล์ฟแห่งใหม่
เปิดให้บริการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
เพื่อรอต้อนรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ทีมเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสนามราว สามสิบ คน

และการดูแลความชุ่มชื้นให้แก่ต้นไม้ที่ปลูกไว้
โดยระบบเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งไว้ใต้ดิน
จะคอยตรวจสอบความชุ่มชื้นของดิน

ระบบสปริงเกอร์จะทำงานโดยอัตโนมัติ
มาริโอ รอดนิสกี้ นักปฐพีวิทยา
ผู้ดูแลพืชพันธุ์ต่างภายในสนามกอล์ฟแห่งนี้เล่าว่า
สนามกอล์ฟแห่งนี้มีการปรับปรุงใหม่
แต่ยังคงผสมผสานต้นไม้และพืชพันธุ์ธรรมชาติ

โดยนอกจากจะมีการนำเมล็ดพันธุ์ท้องถิ่น

ตั้งแต่เริ่มสร้างสนามกอล์ฟขึ้นมาแล้ว
ก็ยังมีการนำต้นไม้ขนาดใหญ่มาลงดินที่นี่

สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้อย่างกลมกลืน

ยังถือเป็นอุปสรรคที่ท้าทายนักกอล์ฟได้อีกด้วย
และดูเหมือนความตั้งใจของเขาจะได้ผล
เพราะแม้สนามกอล์ฟแห่งนี้จะยังไร้ผู้คน
แต่สัตว์ท้องถิ่นอย่างเจ้าลิงติติ
กลับอาศัยอยู่ที่สนามกอล์ฟแห่งนี้จำนวนมาก
และดูเหมือนว่าพวกมันจะคุ้นเคยกับคนเป็นอย่างดี
เพราะบางครั้งก็เข้ามาขออาหาร
รวมทั้งยังปีนรถกอล์ฟเล่นอย่างสนุกสนาน
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีเจ้าหนูยักษ์คาปิบาร่า

หลังผู้ดูแลสนามแยกย้ายกันกลับ
สนามกอล์ฟแห่งนี้จะเต็มไปด้วยเจ้าหนูคาปิบาร่า
ที่ออกมาจับจองพื้นที่ว่างบนสนามเต็มไปหมด

น่าจะมีคาปิบาร่าอยู่ที่นี่ไม่น้อยกว่า หกสิบ ตัว
และจากการศึกษาข้อมูลโดยสำนักอายการของนครริโอ
ยังพบว่านับตั้งแต่สนามกอล์ฟเปิดให้บริการเป็นต้นมา
สายพันธุ์สัตว์ต่างภายในสนามกอล์ฟแห่งนี้
เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสิบแปด สายพันธุ์ เป็น สองร้อยหกสิบสาม สายพันธุ์แล้ว
โดยสายพันธุ์สัตว์ที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์จำพวกนก
ลูเซียนลีผู้เชี่ยวชาญด้านกอล์ฟชาวบราซิล
หนึ่งในผู้ที่เข้ามาทดสอบสนามกอล์ฟแห่งนี้เล่าว่า
สนามกอล์ฟแห่งนี้น่าสนใจ

รวมทั้งยังมีกระแสลมแรงทำให้เป็นงานยากสำหรับนักกอล์ฟ
ซึ่งจะยิ่งทำให้การแข่งขันมีความน่าสนใจ
ระบุว่าการแข่งขันกอล์ฟในโอลิมปิก
จะเป็นการกระตุ้นให้ชาวบราซิลหันมาสนใจกีฬากอล์ฟกันมากขึ้น
เหมือนกับการสร้างสนามฟุตบอล วอลเลย์บอล
และวอเล็กบอลชายหาดให้กับประชาชน
ก็จะทำให้กีฬาชนิดนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นได้เช่นกัน
เช่นเดียวกับแดเนียลอิชิอินักกอล์ฟสมัครเล่นมือสองของบราซิล

จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการแข่งขันโอลิมปิก
เพราะตอนนี้ชาวบราซิลยังรู้จักกีฬาประเภทนี้น้อยมาก
และคิดว่าเป็นกีฬาสำหรับคนรวยเท่านั้น

จะทำให้พวกเขาสามารถเข้ามาเล่นกอล์ฟได้ง่ายขึ้น
และทำให้กีฬาประเภทนี้เติบโตมากขึ้น
โดยปัจจุบันนี้การเล่นกอล์ฟในบราซิลยังคงได้รับความนิยม
เฉพาะในกลุ่มชนชั้นสูงที่ร่ำรวย
ซึ่งมักจะไปเล่นกอล์ฟตามสโมสรต่างที่เก็บค่าบริการแพง

สามารถรองรับนักข่าวรวมทั้งผู้เข้าชมจากทั่วโลกได้ราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
ในการแข่งขันมหากรรมกีฬาโอลิมปิก
รวมทั้งยังสามารถตั้งกล้องถ่ายทอดสดได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ด ตัว
ในความเป็นจริงแล้วที่นครริโอแห่งนี้
เคยมีสนามกอล์ฟสาธารณะอยู่แล้วในเขตจาเพรี
ซึ่งเป็นย่านที่พักของผู้มีรายได้น้อย
โดยมีแคดดี้กลุ่มหนึ่งรวมตัวกันเปิดสนามกอล์ฟขึ้นเมื่อ สิบ ปีก่อน
เมื่อสนามกอล์ฟโอลิมปิกได้เปิดตัวขึ้นมาใหม่
ก็ทำให้พวกเขามีความหวังว่า
เยาวชนคนรุ่นใหม่จะหันมาให้ความสนใจกีฬาประเภทนี้กันมากขึ้น